คืออย่างนี้ครับ ผมก็เพิ่งเคยได้ยิน ว่าคำว่ารัฐประหาร ไม่ใช่แปลว่าเผด็จการ
ส่วนเพื่อชาติเพื่อทักษิณหรือไม่นั้น ผมตอบอย่างนี้ว่า
พรรคเพื่อชาติมีหน้าที่อย่างเดียว คือเพิ่มเสียงให้กับฝ่ายประชาธิปไตย
และปฏิเสธเผด็จการโดยสิ้นเชิง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใครก็ตามที่สนับสนุนเผด็จการ นะครับจะอธิบายอย่างไรก็ตามนี้เนี่ย
ภายใต้กติกาเผด็จการ นะครับแม้ว่าจะเอาประชาธิปไตยไปชุบ
มันก็แค่ทองชุบอย่างไรมันก็ลอกเพราะว่ามันเป็นประชาธิปไตยจอมปลอม
เนื้อแท้มันคือเผด็จการ